คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องสบายใจสบายหูกันหน่อยนะ
สำหรับเพลงใหม่ของนักร้องฝรั่งหัวใจไทยค่ะ
ที่เขามาคึกคักแบบนี้เพราะว่าอยากจะมาฉลองครบ ยี่สิบ ปีที่มาอยู่เมืองไทยค่ะ
ปล่อยซิงเกิลล่าสุดมาเลยชื่อเพลงว่าฝรั่งคลั่งไคล้ค่ะ
แล้วก็ขอใช้คำนี้เป็นฉายาด้วย
บอกเจอหน้าต่อไปที่ไหนให้เรียกโจนัสฝรั่งข้างไคล้นะคะ
นัทบอกว่าทุกวันนี้ยังไม่ได้สัญชาติไทยหรอกค่ะ
แต่ว่าทุกปีก็ต้องต่อวีซ่าทำงานกันไป
หลงรักความเป็นไทยทุกอย่างก็เลยหยิบยกมาแต่งเป็นเพลงด้วยค่ะ
จังหวะก็คึกคักสนุกสนานตามสไตล์ของเขาเลยนะ
ส่งท้ายปลายปีกันได้แบบสนุกแน่นอน
ติดตามได้ในทุกช่องทางของโจนัสฝรั่งคลั่งไคล้ค่ะ คิดว่าเป็นบ้านไปแล้วเนาะคิดว่าเป็นบ้านถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้มีบัตรประชาชนแต่ว่าเรามีความ
รู้สึกผูกพันแล้วก็รู้สึกเป็นบ้าน แล้วที่สำคัญเป็นวาระสำคัญด้วย ยี่สิบ ปีโจนัส ในที่สุดก็ขอเปลี่ยนฉายาของโจนัสด้วยเป็นฝรั่งคลั่งไคล้ สาว น้อย อืมสมแล้วที่อยู่มา ยี่สิบ ปีคุณผู้ชมขาพูดไทยชัดแจ๋วเลยทีเดียวนะคะ
ติดตามกันได้กับเพลงฝรั่งคลั่งไคล้นั่นเองนะจ๊ะ
นอกจากนั้นค่ะยังมีอีกนะคะมากันห้านุ่มค่ะ
หนุ่มอีสานอินดี้วงอีเกียค่ะ
หอบซิงเกิลที่สองชื่อว่าอ้ายไม่ถูกใจสิ่งนี้
เอามาฝากแฟนเพลงบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
ก็ได้สาวอีสานน้องคะแนนนัจจนันค่ะมาร่วมฟีเจอร์ริ่งด้วย
หนุ่มเขาก็โชว์กึนแต่งเนื้อร้องทำนองแล้วก็เรียบเรียงเองอีกเช่นเคยนะ
หนุ่มก็ฝากให้ทุกคนช่วยติดตามและเป็นกำลังใจกับพวกเขาด้วยนะคะ

ฉันไม่ถูกใจสิ่งนี้ ค่ะ

หล่ออินดี้สไตล์อินสานก็ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ช่วงนี้เพลงสไตล์อีสานอินดี้เนี่ยมาแรง
เพราะอะไรเนื้อเพลงมันตรงใจจังหวะมันง่ายโดน